เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับอากาศยังคงร้อนอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะบริเวณที่อยู่ติดกับทะเลอาจจะรู้สึกร้อนเหนียวเนื้อเหนียวตัวเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะช่วงเช้ากับช่วงเย็นๆเพราะว่าความชื้นจากทะเลตอนนี้เข้ามาสะสมมากยิ่งขึ้นนะครับในขณะที่กระแสลมที่พัดเคลื่อนที่ในเมืองไทยของเราค่อนข้างนิ่งเลยทีเดียวดังนั้นจึงทำให้อากาศที่มีการหมุนเวียนในประเทศไทยของเราค่อนข้างน้อยนะครับ ส่วนสถานการณ์ฝนจะสัง
งเกตว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับในบริเวณทะเลฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์มีการก่อตัวของพายุหนึ่งลูกนะครับพายุลูกนี้เองถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยที่น่าจับตามองเพราะว่าจะเป็นปัจจัยที่จะเอาความเย็นมาสู่เมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่งจะมากน้อยแค่ไหนต้องติดตามต่อไปนะครับแต่ว่าภูมิเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับในช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนยังคงมีอากาศเย็นๆสบายๆนะครับประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศา

ของหมอกควันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องส่วนบริเวณพื้นที่ที่อยู่แถวแถวทะเลอันดามันตอนนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่ามีกระแสลมพัดเข้ามาเหมือนกันนะครับดังนั้นคลื่นลมบางจุดบางช่วงก็จะมีความแรงเป็นพิเศษสีเหลืองนี่คือพื้นที่ที่มีโอกาสการเกิดฝุ่นนะครับจะสังเกตว่าในพื้นที่ ตอนกลางกรุงเทพมหานครแล้วก็พื้นที่อุตสาหกรรมฝุ่นค่อนข้างเยอะเลย
เดียวส่วนพื้นที่อื่นๆนะครับสีเหลืองทั้งหมดนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดหมอกด้วยดังนั้นใครจะใช้รถใช้ถนนต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ